สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่และก็ให้เยอะ สด
สวัสดี ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ สวัสดีน้องดีขึ้นไหมลูกอากาศ
แต่วันนี้เขาบอกอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วคือบทจะร้อนบางพื้นที่ ร้อนมาก
สามสิบแปดองศา คือวันนี้ร้อนแบบกลางวันเนี่ยบางคนบอกปวดหัวเลยค่ะ
มันตุ๊บตุ๊บเลยอะ เห็นไหมอากาศความเปลี่ยนแปลงของอากาศ
แต่เขาบอกใจเย็นเย็นเดี๋ยวฝนมาอีกรอบนึง มาอีกเออต้องมาแล้วแหละ
มาเถอะเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรมันจะได้ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงจริงแล้วก็
เขาบอกอากาศตอนนี้เปลี่ยนแปลงเยอะบางจุดในกรุงเทพมหานครสามสิบสี่ สามสิบห้า ดูสิอาทิตย์ที่แล้วเรายังอยู่ที่ ค่ะ
สิบกว่า สิบกว่าใช่ไหมวันนี้ สามสิบ กว่าโอ้โห ยอมรับสุดจริงๆ แต่ขณะเดียวกันเราไปดูความเปลี่ยนแปลงของโลกตุรกี ยี่สิบ ห้าอย่างเงี้ยเออ ใช่ ค่ะ อืมใช่ค่ะคือต้องบอกว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนนี้มีผลหนักมากสำหรับการกู้ชีพและกู้ภัยที่ตุร
กีแล้วก็ซีเรีย ติดลบเจ็ดถึงสิบห้าพี่มดแล้ว ติดลบอะ
ประเด็นคือไอ้อากาศติดลบเอาแค่ธรรมดา
ที่เราอยู่กันดีๆอะมันก็หนาวจะแย่แล้วใช่ไหมคะนี่อยู่ในสภาพที่เจอกับภัยพิบัติคือแผ่นดินไหวหนักมาก
ตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเกิน เก้าพันห้าร้อย ศพแล้วนะคะเกินแล้ว
พี่มดภาพมันสะท้อนใจละครชีวิตแบบว่านั่งรอลูก
ภาพผู้ชายที่ที่ยื่นมือคือมันมีภาพหนึ่งไม่เห็นแล้วมินสงสารมากเป็นคุณพ่อคือใส่เสื้อหนาวเลย

แล้วก็นั่งอยู่หน้าบ้านที่มันเป็นซากปรักหักพัง

พ่อไม่ตายแต่ลูกตายอะ
คือมันแบบคือพ่อจับมือลูกเอาไว้จนลูกตายอะ
ก็คือก่อนที่เขาเสียชีวิตจนยังเสียชีวิตเลย

มันไม่ได้จริงเพราะว่าคือคือ
จริงทางกู้ภัยเองเขาก็ให้เหตุผลว่า

มันมันใจสลายนะพี่มด

แต่มันมีอีกอันนี้ในเคสนี้บางที่เป็นทารกที่สายสดือติดอยู่กับ

ก็คือต้องแบบทั้งตัดสายสดือแล้วก็เอาทารกคนนี้

แต่มันมีอีกหลายเคสที่เขาไม่รอด
แล้วคือทำได้แค่แบบนั่งเฝ้าศพอะ
กู้ชีพกู้ภัยบอกว่ามันยากมากตรงที่ว่า

อาคารที่มันพังถล่มมันหลายพันหลังมาก
แล้วมันพังติดติดติดกันหมดเลยใช่ไหมคะ
เวลาที่จะเคลื่อนย้ายหรือช่วยคนที่ติดซากปรักหักพังแบบนี้อะ
คือเขาต้องใช้พวกเครนใช้อุปกรณ์หนักอะ
ในการยกเครนยกแผ่นปูนยกอะไรออก
แต่พอมันพังติดติดกันหมดแบบนี้

ยกที่หนึ่งมันก็จะไปถล่มอีกที่หนึ่ง

คือมันได้ทีละนิดทีละน้อยมากอะค่ะ
เจาะก็เจาะแรงมากไม่ได้เพราะมันกระทบกันหมดเลยทั้งแถบ
และอย่างคืออากาศหนาวมาก
กู้ภัยเองก็เลยยิ่งทำงานลำบาก
กู้ภัยไม่เท่าไหร่ ผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากอะค่ะ
แค่ลำพังแบบบาดเจ็บจากแผ่นดินไหวนั่นก็หนักแล้วอะ

คือมันไม่ทันได้เอาจริงมันไม่มีเวลาเตรียมตัวอยู่แล้ว
พวกเนี้ยเพราะว่าอยู่ดีมันเกิดเป็นอุบัติเหตุทั้งเมืองอะ
มันเลยยิ่งเสี่ยงกับการรอดชีวิต

เขาบอกว่ามันแทบจะสิ้นหวังเลยค่ะ

เรื่องพวกนี้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน

ที่ตุรกีนี่แหละเพียงแต่ว่า
ทุกวินาทีมันคือชีวิต
ที่มันบางทีค่อยหมดไปหมดไปจริงอะค่ะ

อยากให้ทั่วโลกเองก็มีการส่งกองกำลังมาช่วยเหลือ

บาดเจ็บเนี่ย เกือบครึ่งแสนแล้ว ส่วนอีกประมาณ หลายล้านคนอะเขาบอกยี่สิบกว่าล้านคนอะพี่มดที่เขาต้องพึ่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมอะค่ะเพราะว่ามันสี่ล้านคนต้องพึ่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเพราะว่า ไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรจะกินเสื้อพงเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยคือปัจจัยสี่มันไม่มีเลย เขามีแค่ลมหายใจของเขาอยู่เนี่ยด้วยสภาพอากาศ
มันหนาว เยือกแบบ นี้ ใช่ลบเจ็ดถึงลบสิบห้า เฉลี่ยแต่ว่า คือบางทีอันนี้ไม่นับลมไงพี่มดเพราะบางทีอะมันจะมีอุณหภูมิจริงอุณหภูมิจริงลบเจ็ดแต่พอบวกลมเข้าไปความรู้สึกมันจะเหมือนลบยี่สิบอย่างเงี้ยก็มีอะค่ะ ที่มันแบบ เขาบอกลบ สิบเจ็ดองศาจริงไหมลูก อ๋อสิบห้า
หนีไปได้อีกยี่สิบคนจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยนาโต้ก็ส่งกำลังเจ้าหน้าที่รับมือฉุกเฉินไปช่วยแล้ว
คือพื้นที่จุดแผ่นดินไหวใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหวแล้วนะคะ
แล้วก็ประกาศภาวะฉุกเฉิน สาม เดือนในพื้นที่ สิบ จังหวัด
เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุมาวันจันทร์จนถึงวันนี้วันพุธอะค่ะพี่มด
บอกเลยว่าคนที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ย
ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเผลอๆน่าจะทะลุ ยี่สิบสาม ล้านคน
และยอดผู้เสียชีวิตเมื่อกี้ที่มดบอกว่ายังไงก็ทะลุหมื่นใช่ไหมคะ

ถ้าสมมุติเราดูเพราะว่าแต่ละชั่วโมงเนี่ยขึ้นเป็นร้อยนะ

องค์การอนามัยโลกบอกว่าคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะทะลุสองหมื่นค่ะ
อืมพี่ดูจากแบบสถิติทั่วไปเนี่ยขึ้นเป็น ชั่วโมง ละเป็นร้อยนะ ใช่
ใช่เพราะมันพร้อมกันเหตุมันพร้อมกันหมดเลยอะค่ะ
ก็ตอนนี้หลายประเทศก็พยายามที่จะส่งความช่วยเหลือไปเท่าที่จะทำได้
ตอนนี้ที่ที่น่าจะต้องการมากที่สุดก็น่าจะเป็นสองส่วนหลักๆคือ
กู้ชีพกู้ภัยที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ การกู้ซากกู้ร่างกู้ผู้รอดชีวิต
กับเรื่องของความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเสื้อผ้าอาหารอะไรเหล่านี้ที่
ที่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดแต่ว่าแต่ละประเทศก็มีการประสานอยู่แล้ว
อย่างบ้านเราเองอะค่ะนายกเองก็มีการส่งสารแสดงความเสียใจไป
แล้วก็มีการประสานกับทางต่างประเทศแล้วกระทรวงต่างประเทศเหมือนกันว่า
ถ้าตุรกีเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยประสานมาเนี่ยไทยเองก็ยินดีที่จะช่วย
แบบแต่ละภาพมันมันสะเทือนใจเนอะ
มีหลายสำนักข่าวแล้วก็หลายเว็บเหมือนกัน

เออมันสะท้อนใจอะค่ะเอาละฮะ
เราได้แต่ส่งกำลังใจนี่คือความเปลี่ยนแปลงของโลก

พื้นที่เรายังพูดบอกโอ้นครพนมเลขตัวเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย

พีคเนอะเนี่ยแล้วเอาจริงนะ
ตอนที่เราอยู่หน้าหนาวแล้วอากาศมันหนาวใช่ป่ะคะ
แล้วมันลากยาวมาถึงช่วงมกรากุมภาซึ่งปกติมันมาไม่ถึงเนาะ
น่ากังวลเลยว่าแล้วหน้าร้อนมันจะขนาดไหน
มันก็ไปยาวขึ้นแต่ขนาดเดียวกันเขาบอกว่าเราลุ้นฝน

ไม่แต่คิดว่าหน้าร้อนน่าจะร้อนกว่าปกติ ปีนี้เป็นลานีย่าหรือเอลนีโย

ถ้า เดี๋ยวนะถ้าเอลนินโยคือตรงกันข้ามถ้าลานิยาคือ double ไปสองเท่า
แต่หนูว่ากลัวว่ามันจะเป็นลานีญากลัวว่าหน้าร้อนเราอะจะร้อนกว่าปกติ
เพราะว่าจะมีน้ำจะมีฝนน้ำจะสูงขึ้น

ถูกเพราะเขาบอกว่าถ้าสมมุติความเปลี่ยนแปลงของโลกตอนนี้

มันละลายเขาบอกว่าความจริงแล้วนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพูดว่าไงรู้ไหม
มันน่าจะละลายอีกสักร้อยสองร้อยปี

เขาสะสมกว่าจะเป็นไอแลนด์กว่าจะเป็นเมืองน้ำแข็ง

แต่การละลายเร็วแบบสิบปียี่สิบปีมันละปึ้มอย่างนี้เลย

ใช่มันมันเริ่มแล้วอะก็เลยแบบน่ากลัว
เอาละฮะนั่นก็อาจจะแบบปัญหาใกล้ตัวที่มนุษย์ทุกคนเตรียมตัวรอรับเอาไว้ทุกประเทศ
ทุกภาค บนโลกนี้เขาใช้คำว่ามวลมนุษยชาติได้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ

เอาละฮะกลับมาเรื่องคดีครูบาไก่กันสักหน่อยไหม
เขาจะคลองสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เหมือนกันเนาะ
คือวันนี้ผู้กำกับใหม่นะฮะสพมันจากคีรีเนี่ยนะฮะ
เขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีของครูบาไก่
ที่มอบหมายให้นายธรรมราชสารปัญญาทนายความเนี่ย
เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพมัชคิรี
มันจากคีรีเพื่อกล่าวโทษนางสาวคมคายหรือบุ๋ม
แล้วก็นางสาววาสนาหรืออิ๊กคิวค่ะนะฮะแล้วก็นายชำนาญ
แล้วก็นายธัญบูรณ์รวมสี่คน
พันธุ์ตำรวจเอกพิชัยบอกว่าหลังจากได้รับตำแหน่งผู้กำกับการ
สพมันจากคีรีเนี่ยนะฮะก็ได้เรียกดูสำนวนคดีของครูบาไก่
ก็ทราบจากพนักงานสอบสวนว่าทนายความเนี่ยเข้าแจ้งความร้องทุกข์แล้วทั้งสี่คน
ก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นจากบูมอีคิวก่อนถูกต้องไหมครับ

อีคิวแล้วก็จะมีชำนาญอืมแล้วก็มีธัญบูรณ์ตอนเนี้ยเขาแจ้งความสี่คนนี้แหละ

หลักฐานที่เกี่ยวข้องโดยพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกทั้งสี่คนไปแล้วหนึ่งครั้ง
แต่มีทนายเนี่ยโทรแจ้งขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนก่อน
ในเรื่องของนายชำนาญเนี่ยได้เข้าให้การกับพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากการสอบส่วนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อเก่าหาในข้อหาหมินประมาทโดยการโฆษณา
ใส่ความคณะสงฆ์แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์
เขาก็เรียกมารับทราบข้อเก่าหาเสร็จแล้วก็ปล่อยตัวนะครับ
การที่พนักงานสอบสวนเนี่ยทำการสอบสวนผู้ถูกกล่าวหาและปล่อยตัวไปนั้น
เนื่องจากผู้ถูกเก่าหาเนี่ยให้ทนายความทำหนังสือแจ้งพนักงานสอบสวน
เพื่อเลื่อนการเข้าพบจากนั้นก็เดินทางเข้าไปให้ปากคำตามคำนัดหมาย
ล่าสุดบุ๋มกับอีคิวก่อนบุ๋มก็คือนางสาวคมคายถูกต้องไหมน้อง
ค่ะ กับอีคคิวก็คือนางสาววาสนาเนี่ยแล้วก็นายธัญบูรณ์อะ
ก็ให้ทนายความทำหนังสือเลื่อนวันเข้าให้ปากคำจากกำหนดเดิม ค่ะ
คือขอเลื่อนก่อนไปเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นี้
โดยในคดีดังกล่าวเนี่ยเป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษทางอาญา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการสืบสวนตามขั้นตอน
เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่มีความหนักใจใดด้วย
อืมอันนี้ก็คือแปลว่าเป็นฝั่งของทางคุณนิคิวกับคุณบุ๋ม
แล้วก็อีกสองคนที่ครูบาไก่เขาไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่
จริงเขาแจ้งความตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกที่ครูบาไก่ออกมาแถลงข่าวที่ซับน้ำตา
อันนั้นคือครั้งที่เขาแถลงข่าวชี้แจงแรกสุดเรื่องที่ว่า
มีผู้ชายเยอะมีคบกับคนชื่อเจนมีส่งภาพอวัยวะอะไรใดต่าง
แล้วก็แจ้งความกลับข้อหาเรื่องของแบบพรบ.
แต่ตอนนี้ครูบาไก่เองคนก็ออกมาเยอะแยะเหมือนกันนะฮะ
แบบว่าครูบาไก่เป็นคนดีแต่ก็อย่างที่บอก
ชาวบ้านอะแปลก ชาวบ้านเขาว่าไงรู้ไหมแองจี้เขาบอกเขารู้พระเป็นของของใหม่เขารู้ เมื่อวานเมื่อวาน เออเขารู้
แต่มันคือคุณค่าทางจิตใจเขาเห็นครูบาไก่มาตั้งแต่บท
แต่อีกฝั่งนึงบอกมันมันคนละเรื่องกันเนาะ
คือเรื่องแบบว่าอย่างที่บอกว่าพระไปขี่เจสสกีขี่บานาน่าโบ๊ทมันผิดไหม
มันยังไม่มีความผิดแต่มันผิดที่จิตใจของพวกเรา

เพราะมันไม่ผิดกฎของสงฆ์แหละแต่ก็อย่างที่บอกว่าแล้ว

เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับมาจำประสิทธิ์เจียวกกได้ไหมฮะ

วันนี้ประสิทธิ์เจียวกกกับพวกรวม

หนีออกจากศาลเปลี่ยนชุดในห้องน้ำหนีออกจากศาล
เดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งฮะ ยายดิวยายดิวออกมาพูดแล้ว ว่าทำไมยายดิวส่งรูปออกมาอ๋อ ดิวเนาะลูกดิวลงมาแม่เนาะ
พอดีผมไปไหว้ปีชงมาเมื่อกี้นี้

อืม หนุ่มไม่ต้องแหวง
แต่ถ้าพี่มดไปกับพี่หนุ่มหนูเหงานะ
หนูจะเหงาเลยนะเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าพี่มดไปกับพี่หนุ่ม
ประมาณสักบ่ายสามก็คนซาละ เออประมาณบ่ายสามคนซาแต่ว่าก็ใช้เวลาในการไหว้เนี่ย
คือชงก็เลยไหว้ไปประมาณสักไหว้สิบห้าองค์

เจ้าก็องค์ละห้าลูกห้าลูกอะไรเงี้ยก็จะไหว้อะไรเงี้ย อ๋อ
ต้องเตรียมตัวกี่ชั่วโมงเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกเผื่อใครอยากไปไหว้
ก็เอ่อหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไปแล้วก็ประมาณสัก สองถึงสามชั่วโมงอะ ถ้าจะไปอ่า

อันนี้คือชงเต็มเต็มนะชงแบบว่าชงเป็นเป็นชงเลย

บางคนก็รู้สึกว่าเออมันไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่

จริงเลยประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่
มีเพจเพจหนึ่งนะครับก็คือเหยื่อวีทูเนี่ย
คุณเซฟเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสามีของดิวเนี่ย
ก็คือเป็นมีรถนำนะฮะทีเนี้ยก็ถามบอกว่า
เอ๊ะแล้วที่มีการไปถ่ายรูปกับเราบรรดาคนบางคนที่เหมือนกับมีเข้าข่ายเรื่องของ การฟอกเงินต่างๆ
ธุรกิจสีเทาก็แล้วกันธุรกิจสีเทาก็แล้วกัน
ก็คืออยากจะได้คำตอบแบบนี้ว่ามันคืออะไรอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็คือเป็นภาพนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็แน่นอนครับว่า
ทุกคนก็มีส่วนหนึ่งกลับไปมองว่าเออแล้วคุณดิวที่เปิดเรื่องนี้ขึ้นมา
เรื่องของสี่บอลเนี่ยเปิดเพราะอะไร เออเปิดด้วยเหตุผลอะไร เออ
ก็จะมีประเด็นที่แบบบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าเปิดเพราะว่าหนึ่งต้องการจะเรียกเงินเขา
พอไม่ได้เงินเสร็จปุ๊บก็เลยแค้นฝังใจก็เลยมาเปิด
สองก็บอกว่าเป็นการทำธุรกิจแล้วเหมือนแบบเป็นคู่แข่งกับสามี
ก็เลยมาเปิดอ่าคุณดิวก็เลยเปิดเรื่องนี้นะครับ
คือต่างต่างนานาที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะฮะ ปรากฏว่าแน่นอนครับว่าเอ่อ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณดิวอริสราเองก็ได้มีการออกมาพูดตามข้อเท็จจริงในมุมเธอแล้ว
นะฮะก็คือเธอก็ยืนยันครับว่าตัวเธอเองนั้นถูกทำร้ายร่างกาย นะฮะอ๋อ
ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะคุณดิวก็ออกมาพูดแล้วนะครับ
คือในสิ่งที่คุณดิวพูดมาเนี่ยนะฮะก็เป็นหลักๆก็คือตัวเองเนี่ย
แค่รู้สึกว่าในวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาที่ตัวเธอเองเนี่ย
ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของอ่า
ธุรกิจสีเทานะฮะก็คือการเปิดเว็บพนันของพี่น้องสี่บอเนี่ย
ถามว่าเพราะอะไรเธอก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยเหมือนจมอยู่กับอดีต
อืม นะฮะคือเธอมีแผลเป็นแผลเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างกายอย่างเดียว
มันเป็นแผลที่อยู่ในจิตใจของเธอด้วย มันเป็นเรื่องที่เธอเนี่ย อืม
มันย่อยไม่ได้มันแกะก็แกะไม่ออกนะฮะคือทนเรื่องราวเหล่านี้มาตลอด
จนกระทั่งวันหนึ่งวันที่สิบห้าเนี่ยมีการประกาศของชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นพี่น้องในตระกูลบ่อเนี่ยแหละฮะว่าจะมีการแต่งงาน
ตัวเธอก็เลยรู้สึกว่าแล้วฉันล่ะทำไมฉันถึงจะต้องแบบ
เหมือนกับมีความทุกข์และจมอยู่กับอดีตแบบนี้ เออเหมือนเขาแบบ move
ไปต่อมีความสุขกับชีวิต ใช่นะฮะแล้วที่สำคัญชายคนนั้นเอง
ก็คือชื่อคุณบิ๊กผมขออนุญาตเอ่ยนะฮะเพราะตามที่คุณดิวเขามีการ
เอ่ยอ้างมาแล้ว คุณบิ๊กเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นคนที่รับรู้เหตุการณ์ตลอดเวลาว่าตัวเธอเองเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายมาจากพี่ชายของคุณบิ๊ก เนี่ยนะก็คือเบนซ์เดมอนนะครับอืม
ซึ่งดิวเองเนี่ยก็เปิดเผยนะครับบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยคบหากับเบนซ์เดมอนมาเกือบๆสองปี นะฮะ
ในระยะนั้นเนี่ยเธอเองก็ถูกทำร้ายร่างกายอยู่ตลอด ซึ่งมันทำให้เธอเองเนี่ยรู้สึกทรมานหัวใจ
ทุกครั้งที่เธอแต่งหน้าหรือล้างหน้าเธอจะเห็นแผลเป็นบนใบหน้าของเธอ
มันก็จะทำให้เธอเองเนี่ยรู้สึกฝังรากลึกไปในในจิตใจของเธอว่าแล้วทำไมฉันถึงต้องถูกกระทำแบบนี้
วันนั้นที่เธอเองไม่ได้ออกมาแจ้งความเพราะเธอเนี่ยอยู่บนความหวาดระแวง
จนวันหนึ่งเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เธอหวาดระแวงหรือเธอกลัวเนี่ย
มันก็เลยเกาะเป็นรากลึกฝังอยู่ในใจของเธอว่าเธอจะทำยังไง
แล้วก็กลายเป็นแผลเป็นในใจของเธอเองเธอเองพยายามที่จะบอกสาวๆหลายๆคนบอกว่า
ถ้าวันหนึ่งเจอเหตุการณ์แบบดิวเกิดขึ้นอยากให้ลุกขึ้นมาแล้วแจ้งความหรือทำอะไรเลย
อย่าไปทิ้งไว้เหมือนเธอเพราะทำให้เธอเองเนี่ยกลายเป็นแผลอยู่ในใจ
แล้วมันก็เกาะกินมาจนกระทั่งมันมาระเบิดล่าสุดก็คือ
หลังจากที่ไปเห็นว่าเขาจะมีการแต่งงานกันเขาก็มองแล้วว่าในครอบครัวนี้ทุกคนแบบรู้สึกว่าเออมีความสุขกันหมดเลย
ทีนี้ไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือแน่นอนว่าดิวเองเนี่ยก็ก็เลยบอกว่า
จริงๆในครั้งนั้นที่เธอถูกกระทำเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนั่งทานข้าวอยู่ก็โดนเอามาม่าราดหัวบ้าง
ทั้งที่มาม่าก็ร้อนอยู่นะฮะมีโดนทำร้ายร่างกายจนใบหน้าเป็นแผล
จริงมีเยอะแยะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป นะฮะคือหนึ่งในคนที่รู้เรื่องราวก็คือทางคุณบิ๊ก นะฮะ
ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นแต่คุณบิ๊กก็จะบอกว่าไม่เชื่อว่าเฮียทำเออเฮียไม่ได้ทำ
เวลาบอกคนอื่นก็บอกเฮียไม่ได้ทำก็คือหมายถึงพี่ชายของตัวเองไม่ได้ทำ
แต่คุณเดียก็บอกว่าซึ่งจริงแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยคุณรู้เห็นอยู่ตลอด
แต่ทำไมไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยในครอบครัวซึ่งในครอบครัวนี้รู้ทุกคนว่าดิวโดนอะไรบ้าง
แต่ทำไมในครอบครัวถึงไม่มีใครที่จะกล้าออกมาปกป้องหรือมาพูดให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถูกคนในครอบครัวคุณทำร้ายร่างกายหรือมาห้ามหรืออะไรเลย
อันนี้คือสิ่งที่เธอฝังลากลึกอยู่ในใจวันหนึ่งเธอรู้สึกว่าเหมือนเธอกดปุ่ม
กดปุ่มอะพอเธอเห็นว่าเฮ้ยฉันไม่ได้คิดอะไรละฉันรู้อย่างเดียวว่าวันนี้ฉันจะต้องเอาสิ่งที่ฉันแม่งเป็นอยู่เนี่ยออก
เธอก็กดปุ่มป้งโดยการที่เธอน่ะพิมพ์ข้อความมาเลยว่า ทำไมถึงไม่มีการไปตรวจสอบพี่น้องสี่บอนี้บ้างคนนี้เป็นงี้ มันถึงไม่ประเด็นข่าวเกิดขึ้น
แล้วก็นำมาซึ่งตำรวจเองเนี่ยก็แน่นอนฮะลงพื้นที่แล้วก็มีการไปตับตามจับกลุ่มจนกระทั่งวันนี้หนึ่งคนนะฮะที่สามคนก็คือตอนนี้ยังเชื่อมโยงไม่ได้
แต่อีกหนึ่งคนเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการมามอบตัวก็ยังมีการตามจับกันอยู่ ก็คือคุณเบนซ์ ก็คือ
อันนี้คือประเด็นที่คุณดิวพูดทั้งหมดในวันนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ว่ามีคนเองเนี่ยติดต่อเข้ามานะฮะเป็นคนกลางเพื่อที่จะเคลียร์กับคุณดิวมันก็จะปรากฏตามแชทที่มีอ่าลองขึ้นดูนะฮะเป็นแชทที่มีการพูดคุยกันระหว่างคุณดิวกับกับอ่าคนคนนี้ที่มีการส่งเข้ามานะว่าเหมือนประมาณว่าเออจะเอา
ยังไงจะเอาให้มันติดคุกเลยเหรออ่านี่นะฮะลองดูนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ ขออนุญาตรายการโหนกระแสด้วยนะคะพี่ อืมต้องขอก่อน ได้ครับอย่าขอแทนเลย เนี่ยฮะ เนี่ยครับบอกว่าหมายถึงทำร้ายร่างกาย อะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแต่แรกนะ อ่า อ่านี่อะหยุดนะ อ่า อยาก ให้โดน เออ อะขอดูแต่แรกน้ำ พี่เบนซ์เขา ถามจะต้องทำยังไงเรื่องพวกนี้ถึงจบ
ให้ไปขอโทษเหรอจะให้ใครทำอะไรบอกมาได้ไหมสงสารพวกเด็กๆเถอะดิวก็เคยเจอเคยรู้จักกันมันต้องมีเวลาดีๆความทรงจำกันบ้างนะให้ทำยังไงกันดีบอกมาแล้วกันนะ อืมเนี่ยนะฮะคือดิวก็มีแผลในใจดิวนะเนี่ยนะฮะแล้วดิวก็มีคำถามว่า
เออเทาขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงกล้าอวดกล้าทำหลายอย่างหรือทำอะไรได้อ่าไม่ดีกับคนอื่นทั้งๆที่ หลัง ตัวเองเวิร์ก หลังตัวเอง เวอร์

บิ๊กเองก็พูดเสมอเชื่อเฮียว่าเฮียไม่ทำร้ายใครก็พวกเดียวกันเหมือนกันทั้งบ้าน
คนก็ถามว่าเอาหมายถึงทำร้ายร่างกายเหรอดิวก็บอกว่าใช่

อ่าแล้วดิวบอกสำหรับดิวมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความทรงจำที่ดี
เขาก็เลยถามว่าแล้วทำยังไงดีอยากให้โดนจับเลยเหรอ
ก็บอกว่าพี่จุดคิดว่านะจุดนี้ดิวทำแค่เพราะอารมณ์เหรอ
ไม่ก็รู้แหละว่าคิดแล้วแต่คือแบบก็ไม่น่าแรงขนาดนี้นะ
เลยบอกว่ามีแรงมากกว่านี้อีกนะไม่ได้ทำเถอะ

ดิวก็เคารพพี่จุดจุดจุด จุดจุดมันเคารพแต่มันแทนกันไม่ได้ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณค่ะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วพี่ก็ไม่ได้ขอหรอก
แต่เผื่อมีอะไรที่อยากบอกต่อพี่จะทำให้จบที่จะทำให้จบได้
คุณดิวก็เลยบอกว่าไม่รู้เลยอะพี่ฝากเขาคิดบวกว่าดิวช่วยโปรโมทเว็บก็ได้นะคะ
ไม่ต้องยิงแอดเห็นว่าปิดเว็บชั่วคราวเพื่อเซฟบัญชีมาแล้วนี่
คิดว่าเป็นช่วงโปรโมทไปแล้วกัน
เขาเลยบอกว่าถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกพี่แล้วกัน
ให้ขอโทษให้เข้าไปด้วยตัวเองหรือเรื่องอื่นบอกนะ
จริงๆก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมายซึ่งก็ไม่ได้มีการเปิดออกมานะก็
ก็เอาไว้เก็บเอาไว้ก่อน
หลายคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามเหมือนกันนะคะว่าเป็นแบบ
แล้วทำไมไม่ออกเหมือนที่คุณดิวชี้แจงแล้วแหละว่าทำไมไม่ออกมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะทำไมเพิ่งมาออกตอนนี้
คือดิวก็ชี้แจงไปหมดแล้วนะฮะ
ก็คือมันมันก็จะมักมีคำถามแบบว่าอ้าวทำไมเก็บไว้สามปีนู่นนี่นั่น
คือดิวก็อธิบายไปแล้วว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่

พี่ว่ามดดำก็น่าจะรู้เรื่องพวกนี้คือถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อสามปีก่อน
เราจะรู้กันเลยว่าดิวอริสราในวงการบันเทิงเนี่ย
ทุกคนจะพูดกันหมดเลยว่า ดิวเทไม่มาทำงานแองจี้ก็รู้ใช่ไหม
อ่าไม่มาทำงานมาทำงานสายวันนี้ก็ไม่มาอยู่ดีดีหายตัวไป
ไม่มากองถ่ายป่วยไม่สบายนู่นนี่ เหมือนรับงานรายการแม่ไว้ก็หายไปแม่ก็
จนกระทั่งผู้จัดเรารายกงรายการอะไรเนี่ย
คือนอนเอาเท้าไก่หน้าผากใช่แต่ในครั้งนั้นดิวก็ไม่ได้เคยออกมาพูดอะไร
ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ดิวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจากคนบางคน นะฮะจนกระทั่งไม่สามารถไปทำงานได้
วันดีคืนดีจะลุกไปทำงานเสร็จปุ๊บ ไม่ให้ไปไปถ่ายละครไม่ให้ไป
วิธีการที่ไม่ให้ไปคือ ต่อยหน้า ให้หน้าแตก ให้เป็นแผล ต่อยหน้า คืออันนี้ อื ว้ายคือให้เป็นแผล
ก็ไม่ต้องไป ถ่ายละครไม่ได้สองเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยคือก็ก็จะมีเหตุการณ์แบบเนี้ย
เกิดขึ้นอยู่บ่อยบ่อยเกิดขึ้นอยู่บ่อย ถ้าโดนซ้ำซ้ำอย่างเงี้ย
มันก็ไม่แปลกหรอกที่เป็นแผลใจอะ อืมมันมันเป็นแผลในใจแล้วแล้วเอ่อ
ถามว่าเขาหลุดออกมาได้ยังไงเนี่ยเออนั่นดิอ่าหลุดออกมาได้ยังไง
คือก็มีคนไปช่วย มีคนไปช่วยออกมา อ๋อต้องมีคนไปช่วย คือแปลว่าเดินออกมาเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีคนไปช่วยออกมาถึงออกมาได้แล้วช่วยออกมาได้ในวันที่ช่วยออกมาได้ เข้า ไอ ซี ยู
เฮ้ย Yes วันที่ช่วยออกมาได้คือดิวเข้า ไอ ซียู อุ้ยหนุ่ม รู้หมดเลยเนาะ เฮ้ย
คือจริงอย่างเงี้ยคนคงอยากให้แจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายถ้า คือแต่ในวันนั้นอะ
มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าโอเคเขาแบบเขาเขาคงไม่สามารถมามาต้านทาน
มินว่าเขาคงกลัวเอา เอออะไรแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาก็เลยแบบเหมือนกับเขาเก็บไว้ในใจ
จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเขาก็มาพบรักกับคนปัจจุบันของเขาเนี่ย
คือคุณเซฟเขาก็แบบโอเคเขาก็อยู่กินกันมาจนกระทั่งมีลูกกันมาต่างๆนานา อืม
เขาเขาก็พยายามที่จะลืมนะแต่สุดท้ายมันมัน ลืมไม่ได้มันลืมไม่ลงหรอกพี่ หนุ่ม อืม
มันลืมไม่ได้มัน เหมือนเป็น แผล เข้าใจที่เขา พูดเลยที่เขาบอกว่าพอล้างเครื่องสำอางแล้วเห็นรอยแผลเป็นแล้วมันก็แบบอืม
มันคงแฟลชแบ็กกลับไปถึงตอนที่เขาถูกกระทำอะ อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนว่าประเด็นที่มีการพาดพิงไปถึงเซฟสามีเขา อ่าอ่า
คุณดิวเองก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า เหตุทั้งหมดที่มีการมีรถนำ
นะฮะมีรถนำเนี่ยก็คือแน่นอนว่าหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งได้มีการ offer ว่า จะมารับโดยใช้วิธีมีรถนำ
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ย อ่าเป็นการ offer จากโรงแรมแห่งหนึ่งอันนี้คือดิวบอกว่าเขาก็ขอโทษที่เขาจำเป็นต้องพูด โรงแรมoffer
จริงจริงเขาไม่อยากไปก้าวไก่หรือไปพาดพิงใครเลยแต่ว่าเขาจำเป็นต้องพูดจริงจริงเพราะว่า
ตัวสามีเขากำลังถูก ถูก พาดพิงแบบนี้เขาเลยต้องพูดตามข้อเท็จจริงในมุมของเขาว่าเป็นแบบนี้ ถูกพาดพิงอยู่
ส่วนอีกสองสาเหตุนะฮะที่มีการมีรถนำไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย
เกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านที่กัมพูชา ที่หนึ่งแล้วอีกที่หนึ่งก็ผมจำไม่ได้ ค่ะ
น่าจะเป็นที่สวพปลาวหรือสักอย่างเนี้ยแหละอืมอ่าที่ลาวหรือสำหรับอันนี้ค่ะนะครับ
เหลี่ยมทองคำไง แล้วก็แล้วก็เลยเป็นเป็นประเด็นเกิดขึ้น เนี่ยนะฮะ คือ อืม
คือ อันนี้คือเรื่องราวที่ทางฝั่งของ คุณดิวก็บอกนะบอกว่า จริงๆแล้วคลิปพวกนี้
เป็นคลิปที่เซบาสเตียนเป็นคนลงเอง อืม อ๋อเขาเปิดเผย เขาลงเองเพราะเขาไม่รู้ว่ามันผิด อ่า
อันนี้คือในมุมที่ดิวพูดนะเขาบอกแบบ นั้นมา เนี่ยนะฮะ ค่ะ อ่าส่วนที่มีการถ่ายรูปกับบุคคลที่อาจจะเป็นสีเทา
ทางดิวก็บอกว่าเธอยืนยันได้ว่าในอดีตจนถึงปัจจุบัน สามีของเธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา
และในอนาคตก็จะไม่มีแน่นอน อืมอันนี้คือในมุมที่ดิวได้มีการพูดนะครับ อ่า อืม
อันนี้แปลเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ คือคือจริงจริงแล้วเนี่ยตัวตัวดิวเองอะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะออกมาพูดเลยถ้าเกิดว่าสามีเขาไม่ได้ถูกพาดพิง
หรือว่าคนอื่นไม่ถูกพาดพิงแล้วเขาก็ไม่อยากจะออกมาพูดด้วยซ้ำว่าเธอเนี่ย
โดนอะไรบ้างเพราะไม่อยากจะให้เห็นภาพ ร่องรอยหรือบาดแผลต่างๆนานาเนี่ย
มันโชว์หลาอยู่บนอินเทอร์เน็ตหรือว่าในโซเชียล อืม
แต่มันถึงเวลาที่มันจำเป็นต้องพูดเธอก็ต้องพูด
แล้วเธอก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้กำลังใจเธอ ต่างนานา
ผมบอกเลยนะ สิ่งที่คุณดิวโดนอะมันไม่ใช่ที่คุณดิวพูดแค่นี้นะ

ไม่ได้คุยอย่างเดียวด้วยหลักฐานก็มีด้วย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

เพราะว่าหลังจากเปิดมาตำรวจขยายผลเบ้นโดนออกหมายจับ
แล้วก็ผู้กองไบร์ทน้องคนสุดท้องใช่ไหมคะ
ที่ว่าโดนจับอยู่ที่สพสุวรรณภูมิเจ็ดวัน
แต่ไม่ได้โดนเรื่องพนันออนไลน์แต่โดนประเด็นเรื่องการลาผิดวินัยตำรวจ
เขาโดนคุมขังเจ็ดวันเมื่อวานนี้คือเขาออกมาแล้วก็ถูกคุมตัว
ไปสอบสวนต่อเลยนะคะจากตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
วันนี้ ร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวรหรือว่าผู้กองไบรท์
รองสารวัตรฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาออกสตมเนี่ย
ก็ไปสอบปากคำแต่ยังไม่ได้มีการระบุว่าสอบในประเด็นไหนเนี่ยค่ะ
ภาพนี้เลยซึ่งรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า
ก็เชิญตัวมาให้ปากคำในฐานะพยานเบื้องต้นการให้ข้อมูลถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
มีข้อมูลบางส่วนสอดคล้องกับข้อมูลการสอบสวน ซึ่งในการสอบสวนครั้งนี้เป็นการสอบสวนหลายประเด็นที่สงสัย
ถ้าเจอข้อมูลไหนที่เชื่อมโยงไปถึงคนอื่นก็จะสอบสวนขยายผลแน่นอน
แต่เจ้าตัวก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมเหมือนกับพี่น้องที่เหลือนั่นแหละ
ว่าเขาปฏิเสธไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปด

ใช่คือเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เป็นไรมันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะยอมรับปฏิเสธหรืออะไร
แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจจะไปสืบเส้นทางการเงินเส้นทางทรัพย์สินทั้งหมดว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวยังไง

แล้วก็อย่างที่พี่มดบอกเขายื่นหนังสือลาออกจากราชการตำรวจแล้ว
ซึ่งเป็นการยื่นลาออกล่วงหน้า แต่น้อยกว่า สามสิบ วันนะคะ อืม
โดยเหตุผลที่ให้ก็คือจะขอออกไปดูแลคุณพ่อที่ชราภาพหรืออายุมากแล้ว
ก็คือยื่นลาออกตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์
แต่คุณดิวเปิดมาตั้งแต่มกราใช่ไหมคะ
เปิดประเด็นมาตั้งแต่ห้ามกราเนอะ
ส่วนกรณีของเบนท์เดมอน
มีกระแสข่าวบอกว่าเบ้นส่งทนายมา

ทนายของเบนท์เดมอนที่ว่าประสานขอเข้าพบพนักงานสอบสวน

สุดได้รับแจ้งมาว่าขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้แทน

แต่ตำรวจเขาบอกอยากจะชี้แจงแบบนี้ว่า

สำหรับเบ้นเนี่ยเบ้นคือคนเดียว
ในสี่บอที่ถูกออกหมายจับ

คนอื่นไม่มีใครโดนมีเบ้นคนเดียวที่โดนเบ้นคือคนเดียวที่โดนออกหมายจับเพราะฉะนั้น
เบ้นเดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยตำรวจสามารถคุมตัวได้เลยทันที เหมือนกรณีของ ใครนะ เออเหมือนกรณีของแฟนซาร่าคือตำรวจรวบได้เลย แฟนคุณซาร่าไหม
เพราะฉะนั้นการที่เบ้นจะส่งทนายมาบอกขอเข้าพบขอมอบตัว
ไม่มีประโยชน์และไม่มีผลเพราะว่าคุณคุณเลยจุดการมอบตัวไปแล้ว
เพราะคุณถูกออกหมายจับตำรวจมีสิทธิ์รวบตัวอย่างเดียว

แต่คุณจะเข้ามาคุณจะเข้ามาเองก็ได้แต่ว่าคำว่ามอบตัว
คือจริงแล้วเนี่ยคำว่ามอบตัวบางทีมันมีผลทางคดีพี่มด
เพราะว่าถ้าเราติดต่อเข้าไปขอมอบตัวเองอย่างนี้

ว่าเออคุณไม่ได้คิดหนีคุณมามอบตัวเอง
แต่อันนี้ตำรวจว่าคือมันไม่มีผลแล้วกับคำนี้
เพราะคุณถูกออกหมายจับอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจชี้แจงไว้นะคะ
แล้วก็เขาบอกด้วยว่า เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้ที่เขาบอกว่า
จะเดินทางกลับไทยแล้วก็จะขอพบตำรวจเนี่ยจะมาจริงหรือเปล่า
ทีนี้ก็มีอีกหนึ่งประเด็นพ่วงไปหน่อยละกัน
ประเด็นนี้ค่ะเรื่องนี้พบตรเขาก็บอกว่า
มีพลตำรวจตรีคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ด้วย
แล้วก็ไปอุ้มรุมกระทืบหนุ่มวิศวะที่เป็นแอดมินดูแลเว็บพนัน
ว่าทำยอดไม่ถึงอะแล้วบอกว่าไปค้นหาข้อมูลแล้ว
เรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่ผู้เสียหายเขาไปร้องเรียน

แล้วก็ทางพบตรเองก็สั่งลูกน้องทั้งหมดด้วย

ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนนี้
เพราะว่ายศเนี่ยคือพลตำรวจตรี

ตอนนี้ได้รับรายงานประเด็นนี้ว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล

แล้วก็ตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ยศพลตำรวจตรีคนนี้ที่มีรายชื่อผัวพันและเกี่ยวข้องเนี่ย
ในฐานะผู้บังคับบัญชานี่ผบตรพูดนะคะ
ในฐานะผู้บังคับบัญชาก็รู้สึกตกใจ
แต่ยืนยันว่าส่วนตัวไม่เคยรู้จักพลตำรวจตีคนนี้มาก่อนเลย
แล้วไม่เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสายงานด้วย
ก็เลยไม่ทราบประวัติไม่รู้ประวัติ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนว่าทำผิดเนี่ย
ก็จะลงโทษทั้งวินัยทั้งอาญาโดยที่ไม่ละเว้นอะไรทั้งนั้น

นั่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่แบบเขาวันนี้ดิวก็ออกมาตอบทุกอย่างแล้วล่ะ

เพราะอะไรนางถึงออกมาแฉมันเป็นปมในใจของนางนานแค่ไหนแล้ว

แต่ก็คือนางก็มีรอยแผลเป็นจริงแหละ

เนาะอ้าวอีกหนึ่งเรื่องจำประสิทธิ์เจียวกกได้ไหม

ประหนึ่งละครไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำกำลังจะหนีออกจากศาลอีกนิดเดียว

ประสิทธิ์เจียวกกนี่จากคนเชิดชูใช่ไหมฮะโอ้โหตอนนั้น

ปรากฏว่าประสิทธิ์เจียวกกเนี่ยวันนี้
ถูกจำคุกกับพวกรวมสามคน

เลยเขากำลังขึ้นสารที่รัชดาแล้วก็กำลังจะหลบหนีเนี่ย
เหมือนในหนังอะเปลี่ยนชุดที่ไหนห้องน้ำ น้ำ
วันนี้สารอาญานัดไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาล
ผู้อำนวยการสำนักงานอำนวยการประจำสารอาญาเนี่ย
เป็นผู้เก่าหาประสิทธิ์เจียวกกหรือคุณประสิทธิ์เจียวกกเนี่ย
กับพวกรวมสามคงย้อนกลับไปยี่สิบสองธันวาคม
ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งเนี่ยนะฮะถูกควบคุมตัว
มายังหมายขังของศาล ให้ผู้ถูกกล่าวหาที่สองเนี่ย
ให้เตรียมเสื้อผ้า มาส่งให้ที่ห้องน้ำ
ที่ชั้นเก้าของสารอาญาแล้วก็ให้ผู้ถูกกล่าวหาที่สามเนี่ย
เตรียมเงินอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทมามอบให้กับผู้ถูกเก่าหาที่หนึ่ง
ที่ห้องพิจารณาคดีเก้าศูนย์สามตอนนั้นเอาเงินเพื่อที่จะใช้หลบหนีเนี่ยแหละฮะ
แต่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งได้ในขณะหลบหนี
รายงานต่ออธิบดีผู้พิพากษาอาญาโดยสารมีคำสั่งเรียกไต่สวนตามคำกล่าวหา
นะฮะของผู้ถูกกล่าวหาที่สองและสามมาสารตามนัดเนี่ย
ส่วนคุณประสิทธิ์เขาบอกเอางี้ละกันคุณประสิทธิ์
Video conference เอาด้วยกัน ไม่ต้องมาแล้ว เออ ก็คือกลัวหลบหนีอีก ถูกวิดีโอคอล
เอาแล้วกัน เนาะ ก็ video conference จากเรือนจำมา สารสอบปากคำผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามแล้วเนี่ย
ทั้งหมดให้รับสารภาพตามคำกล่าวหา
เพราะฉะนั้นสารพิเคราะห์รายงานของผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำสารอาญาเนี่ย
ประกอบกับคำรับสารภาพของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามแล้วเนี่ยเชื่อว่าผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่ง
พยายามหลบหนีจากการควบคุมของศาล โดยผู้ถูกกล่าวหาที่สองเนี่ย
นำเสื้อผ้าไปส่งให้ในห้องน้ำแล้วก็ผู้ถูกกล่าวหาที่สามเกี่ยวกับเงินใช่ไหม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเพื่อใช้ในการหลบหนีเนี่ย
ซึ่งการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามคนเนี่ยเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล
มีความผิดละเมิดอำนาจศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสิบเอ็ด
นะฮะวงเล็บหนึ่งแล้วก็สามสิบสามประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสิบห้าเนี่ย
ให้จำคุกผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามคนคนละสี่เดือนแต่ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามคนเนี่ย
ให้รับสารภาพนะฮะเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาก็มีเหตุบรรเทาโทษ
ลดโทษให้คนละกึ่งหนึ่งเหลือคนละสองเดือนฮะ เหลือสองเดือน
ตกลงใครปลดกุญแจมือให้เขา ก็ไม่มีใครพูดถึงแต่โอเคละ
เขามีการเตรียมเสื้อผ้าคนที่เตรียมเสื้อผ้าเออแต่ปลดกุญแจมือใครปลด
คนพูดถึงประเด็นนี้ตั้งแต่ไอ้เรื่องเปลี่ยนเสื้อผ้ามีคนช่วยอันเนี้ย
ไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่แต่ใครปลดกุญแจ เงินน่ะรู้มีคนให้
แต่อยู่อ๋อใช่ถ้าสมมุติผู้ต้องหาเออคนคนก็เขาไปเข้าห้องน้ำอะ
แล้วเขาเดินออกมาพอดีไง แล้วลงมาจากสระแล้วมีคนเดินสวน
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เอ้านั่นประสิทธิ์เจียวกกนี่ ใช่ เออถึงได้รู้
ถึงตะคุบกันทันเออแต่มือโล่งอ๋อแต่มือโล่งอืมแต่ไม่มีการพูดถึง
วันนี้ก็มีการพูดถึงแค่ว่าใครเปลี่ยนชุดชุดชุดใครเป็นคนเอาเสื้อผ้าไป
ใครเอาเงินใส่ไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทแค่นั้นเอง นะ เอาพักก่อนเดี๋ยว

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
ยังไงนะคะ ใครคะ เหมือนคนบ้า บนหัวแกเหรอ
ก็เนี่ย อะไม่จะบอกว่าคือเมื่อกี้คุณผู้ชมทุกคนเลยนะ
อยากรู้เมื่อกี้โฆษณาที่มดดำทำผมแบบเมื่อกี้

หนุ่มฉันรู้แต่มันไม่ได้นะมันคือของปลอมมันใส่ผมปลอม
มันมันทำได้ เขาไดลง เขาไดลงไม่ใช่เหรอ

มันทำได้ แต่มันน่ารักมากเลยนะ

บอกกี่ทีแล้วให้ทำแล้วก็ทำแต่ไอ้ทรงเนี้ย

มันไม่ได้ไปอยู่หัวแก ก็นั่นแหละเห็นแล้วมันเห็น

มันไม่ขัดหัวใจขนาดนั้นหรอก ไม่ได้ขัดตา
อันนี้ดูดูดินะลองดูดิเห็นป่ะ ก่อน

น่ารักอันเนี้ยน่ารัก

ผมปลอมแล้วก็รีทัศน์หน้า

นี้เราเอามือเอามือวางวางนี่วางนี่เอามือ ทำอย่างเงี้ยดี

ไม่แล้วทรงไหนเหมือนคุณพ่อ น่ารัก

ดูแล้วน่ารักเหมือนดาราเกาหลีจองจะซอย

หลังไม่ไปเกาหลีเลยนะ ทำไมครับ

ในสิ่งที่เราพูดเรื่องของดิวออกมาเนี่ย

เราได้รับการอนุญาตจากคุณดิวแล้วนะครับ

คุณดิวอนุญาตที่จะให้เราเนี่ยพูดได้

ตอนนี้ไปเที่ยวอยู่นะฮะที่อยู่ที่ไต้หวัน

เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราเอามาพูดโดยที่แบบไม่ได้มีการไปก่อเขาก่อนอย่างนี้นะ

ไปดูเรื่องราวของเด็กแปดเดือนนะครับที่
หายไปไหนอันเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จริงจริง
ก็ไม่รู้มดดำไม่ไม่รู้จริง

เอาก็เธอเห็นเธอสารแหน่รู้ทุกเรื่องไง
เนี่ยเอาเก็บขนจมูกไปนิดนี้

ปากเสียหนวดอ๋อหนวดหนวด

กรทองเห็นไหมล่ะคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับคือ

คือมีคุณพ่อของเขาเนี่ยนะฮะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าลูกชายผมเนี่ยวัยแปดเดือนเนี่ยนะฮะ
หายตัวไปนะครับคือคุณพ่อรายนี้เนี่ยชื่อคุณสิทธิโชคนะครับ
อายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะครับเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
พ่อเด็กเปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าวันที่น้องหายไปเนี่ยนะฮะ
ตัวแม่ของน้องเองเนี่ยซึ่งอายุสิบหกปีเท่านั้นนะครับ
ตัวแม่เนี่ยนอนอยู่นะฮะแล้วตัวพ่อเนี่ยตื่นมาแล้วลูกเนี่ยร้องไห้
ก็พยายามที่จะบอกแม่บอกว่าแม่เนี่ยเหมือนกับเด็กจะกินนมลูกจะกินนม
แต่ว่าแม่เนี่ยก็เลยเอามือไปคว้าคว้านะฮะมือไปคว้านปรากฏ
เด็กเนี่ยก็คลานขึ้นมาแล้วมานอนอยู่บนอก หลังจากนั้นแม่บอกว่าอืม
รู้สึกตัวอีกทีเนี่ยเหมือนกับมีคนเนี่ยมาอุ้มเด็กเนี่ยจากหน้าอกเนี่ยออกไป
แม่ก็สลึมสลือตื่นมาแต่มองไม่ค่อยชัดเห็นว่าเป็นชายคนนึงเนี่ยนะฮะ
ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วอุ้มเด็กออกไป
ตอนแรกก็เลยคิดว่าเอ๊ะญาติญาติเนี่ยมาเอาเด็กเนี่ยไปเล่นหรือเปล่านะฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นพอเธอลุกขึ้นมาเดินตามหาไม่เจอครับไปถามญาติญาติก็ไม่เจอ
ถึงได้รู้ว่าลูกหายก็เลยมีการไปพูดคุยกับพ่อ
เนี่ยประเด็นก็เกิดขึ้นจนวันนี้เนี่ยก็ยังหาไม่เจอนะครับ

จริงแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นเวลาตอนเช้า
ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลุกขึ้นมาเพื่อ
เตรียมกับข้งกับข้าวมาใส่บงใส่บาทที่สำคัญเขาบอกเลยบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาแล้วอุ้มเด็กไปเนี่ย
หมาพิษบูที่เขาเลี้ยงกันไว้แถวนั้นเนี่ยมันต้องเห่า พิษบูเลยเหรอ
พิษบูมันต้องเห่าชาวบ้านบอกว่าแต่ไอ้หมาเนี่ยมันไม่เห่ามันไม่น่าจะมีใครนะ
ปรากฏว่ามีลุงคนหนึ่งฮะอยู่แถวนั้นเขาก็ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยมาใส่วงใส่บาท
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเห็นนะเขาเห็นกับใครกับคาเหมือนก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยเดินไปแล้วใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกันเออเขาก็ เอ๊ะงงงเหมือนมันก็จะกึ่งวิ่งกึ่งเดินเหมือนกับอุ้มอะไรไปเขาก็ปรากฏว่าเขาก็สงสัยก็เลยเดินไปที่บ้านหลังนี้ อืม
เห็นว่าแม่กับพ่อเนี่ยออกมาตามหาเด็กแล้ว พอถามบอกว่าอ้าวตกลงคือยังไงเห็นอะไรไหมปรากฏเขาบอกว่าแม่เนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอืม
หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของลุงก็เลยบอกว่าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้ว
เพราะว่าเหมือนกับแม่พูดแล้วไม่รู้เรื่อง

บ้านแถวนั้นบอกว่ามีคนเคยได้ยินเสียงแม่เนี่ยพูดคุยโทรศัพท์บอกจะไปแจ้งความนะ
แล้วเหมือนกับแม่เนี่ยเคยมีอดีตคนรักคนหนึ่งที่เหมือนกับไปมาหาสู่แล้วก็มาเล่นกับเด็กคนนี้
แต่ตัวแม่บอกว่ามันไม่ใช่มันเป็นแค่ขี้ปากชาวบ้าน
จริงแล้วเนี่ยนะคือเด็กคนนี้เป็นลูกของสามีจริง
สามีคนคนนี้ อายุสิบ เก้าเนี่ย คนปัจจุบันก็คือตา พุทธเนี่ยแหละชื่อพุทธเนี่ยแหละฮะพุทธสิทธิโชคเนี่ยแหละฮะ
นี่แหละครับคือตอนนี้เนี่ยตำรวจเองนะครับก็กำลังตามหากันอยู่นะฮะ
ก็จะมีตำรวจชุดสืบสวนสภบางหลวงเนี่ยนะครับเดินทางเข้าไปรับตัวนางสาวนิ่ม
เป็นแม่ของน้องต่อน้องต่อคือเด็กชายคนนี้นะฮะ
ที่เราต้องเปิดเผยใบหน้าเพราะว่าจริงแล้วน้องเนี่ยยังตามหาไม่เจอ
เผื่อว่าใครเห็นพบเจอเด็กคนนี้กรุณาแจ้งได้เลยนะครับ

หรือจะแจ้งที่ตำรวจก็ได้ว่าพบเห็นเด็กคนนี้
เด็กคนนี้เนี่ยถูกพาตัวหายไปนะครับ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะทางตำรวจเองเนี่ยก็เชิญคุณนิ่ม
แม่ของน้องต่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะครับ
หลังจากที่มีประเด็นตำรวจตั้งข้อสงสัยอยู่นะครับ

คำให้การของแม่ที่ให้ไปเป็นความจริง
ไม่รู้เหมือนกันว่าชายเสื้อเหลืองที่มาอุ้มลูกชายไปเนี่ยเป็นใคร

จนกระทั่งมารู้ภายหลังว่าเป็นบุคคลอื่น
ก็เชื่อเหลือเกินนะว่าลูกชายเนี่ยถูกชายแปลกหน้า
อาจจะเป็นแก๊งลักพาตัวเด็กเนี่ยอุ้มลูกไปนะครับ
ทั้งนี้ยังมีรายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ลงพื้นที่ครับไปช่วยตามหาน้องต่อ
โดยเริ่มจากการดมเสื้อผ้าของน้องต่อนะฮะ
แล้วก็จะเริ่มเดินไปตามกลิ่นเรื่อย

เดินไปตามตรอกที่แม่ของน้องต่ออ้างว่า
ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเข้าไปที่นั่นนะครับ

ทำไมไปไหนแต่ก็มีคนเอาไปนั่นแหละ

ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหานะคะ

จากคำให้การสุดท้ายของแม่ที่จังหวะนอนสลึม

ที่เข้าใจว่าเป็นญาติมาอุ้มน้องต่อไป

ส่วนรถนี้ค่ะเหมือนเขาไปตรวจสอบแล้ว

ที่เป็นซ้อนสามมาแล้วมีเด็กนั่งหน้ามอเตอร์ไซค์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

อีกแล้วคนไปคิดถึงยายหนิงไม่ใช่ยายหนิงแน่นอน
รับรองไม่ใช่หนิงปณิตาเขาบอกนางร้ายใจบุญสามีติดหญิงหนัก
พาเข้าบ้านขอหย่าแซ่บชี้เป้าเมียน้อยด้วย
วงการบันเทิงไม่เคยเบาเลย ดูรูปเงาก่อนดิ
รูปเงาช่วยไม่ได้เธอ ไม่หรอกดูบางทีอาจจะเหมือนกูก็ได้
ดูก่อนไงบางทีมันก็เอารูปเงาอะไรไม่รู้มาลง
เออฉันลืมนึกถึงบ้านเธอเลยว่ะ ไม่ไม่ใช่หรอกเออ
จะเปิดตัวในข่าวใส่ไข่เหรอ ไม่ดูก่อนให้มันแน่บางทีเนี่ยเห็นมารูปหลัง
หลังรูปบางทีก็มีรูปพี่เหมือนกันนะรูปจำเหมือนจำเงาตัวเองได้นะบางที
นางร้ายชื่อดังแห่งยุค เก้าสิบ ที่ตอนนี้ยังโด่งดังมากๆ
แล้วยังผันตัวมาเดินทางสายมูถึงขั้นเครียดหนัก
เพราะว่าคุณสามีวงเล็บนามสกุลดังมาก

เหมือนหลังไม่ค่อยได้ยินเสียงอุ๊ยนานเนอะ

ทนมาหลายปี มากเลย
จนกลายเป็นความชินชา
ทำไมครับ อุ้ย หลงผู้หญิงใหม่หนักมาก

ถูกเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ

ไม่เห็นหัวเลย เพราะผัวไม่เข้าบ้านแล้ว แต่ไปเสวย เออ อุ้ย
สุขอยู่กับเมียน้อยที่ วางหูโทรศัพท์นะอย่าคุยโทรศัพท์ระหว่างที่ฉันอ่านข่าว แฝดเสวยสุขอยู่กับเมียน้อยที่เคลมมาจากเพื่อนสนิท ดูภาพ
แรงมาก เออนี่โปรโมทละคร ละครหรือเปล่าเหอะ ถ้าไม่เห็น ขออีกทีสิ
ขอเมื่อกี้อีกทีสิไม่ซันตัง เมียน้อยที่ไปเคลมมาจากเพื่อนสนิท
เมียน้อยไปคือหมายถึงตัวผัวเนี่ยไปเอาผู้หญิงคนนี้มาจาก มาจาก
เพื่อน สนิท แล้วไปเอามา ทำเมีย น้อย เพื่อนสนิทก็คือเป็นแฟนเพื่อนสนิทแล้วไปเอามา เป็นเมียน้อย
เอามาทำเป็นเออเอามากินอะ อืมเป็นกลยุทธ์เป็นกลยุทธ์ชั้นสูงเลย
ก็คือเมื่อก่อนเป็นแฟนเพื่อนตัวเองเพื่อนสนิทตัวเองแต่ตัวเองเอามากินอะ
แรงเหมือนกันเนอะ ถ้าไม่เห็นแก่ลูกนางร้ายใจบุญ
ทิ้งผัวตัวแสบไปเฉิดฉายนานแล้วมีลูกเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ทำมาหาเงินใช้เองอยู่แล้ว ก็ต้องตามดูกันว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
อืมยายหนิงออกมาปฏิเสธแล้วเหรอเธอ ใช่หนิงปฏิเสธแล้วบอกไม่ใช่เขา
ไม่แต่ผัวยายหนิงดีมากรับส่งลูกทุกวัน ก็ใช่ไงเพราะอันนั้นอันนั้นมันเก่าไปแล้วไง
โอ้รุ่นยายนิงปฏิบัติธรรมทั้งวันอยู่แล้ว แต่นี่มันไม่ได้มาจากเพจ
มาจากนี่ไงเห็นเหมือนจะเป็นข่าวสดเขาโทรมาถามมั้ง
อืม มาจากเคมาจากเพื่อนสนิทเลยเหรอ?
มาจากเพื่อนสนิทเธอนางเขาว่าอย่างนั้น แรงเลยอะเออเหมือนพล็อตโปรโมทละครมากเลยนะ
ละครหรือเปล่าเดี๋ยวนี้วิธีการโปรโมทละครเป็นอย่างนี้แล้วนะ นั่นน่ะสิ
เหรอแม่หนูเอาจริงนะ แองจี้อย่าทำเป็นโลกสวยเป็นลูกหนุ่มกัญชัย
ทำงานด้วยกันเยอะกันแล้วทำเนี่ยมันอาจจะริตเหมือนกันจริง
หนูไม่ได้จะไม่ได้แต่จริตโลกสวยแต่หนูมองว่าทุกวันนี้
ละครเนี่ยยังแซ่บสู้ชีวิตจริงไม่ได้ มัน มีที่ไหนเอา เมียหลวง ก็ เอาพวกเนี้ยมาโปรโมท ละคร
เมียหลวงไปออกรายการพี่หนุ่มที่ไปเกาะรถไปตบเมียน้อย
ตกใจนะไอ้เนี่ย พูดพูดแบบนี้ คือไอ้พูดจะพูดอะไรอย่างนี้เยอะ
อะไรนะขออีกทีสิไม่คุณแม่เขาบอกว่าเนี่ยโปรโมทละครหรือเปล่า
แต่หนูบอกว่าเดี๋ยวนี้เรื่องจริงมันแซ่บกว่าละคร เพราะมันมีที่ไหนอืม
อ๋อเขาจะออกทีวีแล้วแจ้งจับไม่ได้ตบปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งเป็นตัวที่มันไม่มีลายน้ำไปให้ด้วย

เพราะว่าอะไร อ้างกูตลอด

อย่างนี้อีหนุ่มมันบอกมาอย่างนี้

ว่าเขาต้องอยู่ยังไง แต่บางทีเล่าไม่ตรงสำเนา

แต่อ้างอิงนะแต่อ้างอิง
เออต้องแม่ใช้คำว่าอ้างอิงจากรายการนี่
ลับมา อืม
ล่าสุดนะครับก็มีแฮชแท็กดิวอลิสราเรียบร้อย

ก็จะมีคนที่แบบว่าเป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจ
บางคนบอกว่าเคยรู้สึกไม่ดีกับดิว
ค่ะ พอมาวันนี้ ได้ยินสิ่งที่ ดิวพูด อ๋อนี่ไง

คนบอกเลยว่าต้องขอโทษคุณดิวที่เคยสงสัยในการออกมาแฉครั้งนี้
พอรู้ว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบ้างรู้สึกจุกอกแทน
ขอให้ก้าวผ่านปมนี้ไปได้ด้วยดี

จำได้ไหมว่าดิวดิวหายไป
คือนี่แหละก็คือเป็นประเด็นไง
คือคือคือถ้าเราเราลองย้อนกลับไป
ถ้าบุคคลตามหรือเป็นแฟนคลับคุณดิวหรือคนที่ที่ดูตามข่าวมุกบันเทิงเนี่ย
ย้อนหลังกลับไปประมาณสักสามปีเนี่ย
จะรู้ว่า มันจะมีเรื่องของดิวอสราที่บางทีหายตัวไปบ้างไม่
ดูไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย

แต่เห็นมีแผลตรงนี้เต็มเลย

อะไปดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนเป็นสายฮาจริงนะคุณจ๊ะเนี่ย

แบบว่าทุกคนโดนขึ้นไปชกหน้า
โดนเอาเงินปานะไอ้จ๊ะเมื่อก่อนทำไงรู้ไหม

มันทำกันหรือเปล่ามานี่นี่ทำไปเล่น

ล่าสุดเย็บชุดกลางเวทีไปเลยจ้ะ
คือนางโชว์โชว์อยู่แล้วชุดนางขาด

แล้วก็เย็บโชว์กลางเวทีแบบนี้ไปเลย

เอ็นดูมากเนี่ยเย็บกันอย่างนี้เลยแล้ว

แล้วมืออีกข้างถืออะไรก่อน แล้วนะ
อกเนี่ยขอให้แกเก็บไว้จนตายนะไอ้จ๊ะ

เงินล้าน จริงเหรอเท่าไหร่นะ

ฉันจะสมน้ำหน้ามันคนแรกเลย

ไม่เคยรู้มาก่อนไง โอ้ยฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าวันนี้ สารแน

เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็คุยกับดิว

แบบว่าเป็นดิวอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าผมอยากให้
ก็พูดเองแต่วันนี้พอดิวพูดแล้ว
ผมก็คงจะพูดได้ว่าโอเคนั่นแหละก็คือเป็นอย่างที่คุณดิวพูดนั่นแหละ ค่ะ
เธออย่าพูดอย่างนี้นะแปลกนะ ฉันไม่ค่อยอยากจะ แปลก
อันนี้บทละครอันนี้บทละครเนี่ยพูดอยู่ในบทละครแปลกเนี่ยบทละคร แปลกนะ
เรื่องจริงสิ จงจะซอย จงจะซอยตอแหล สวัสดี เขาจะไปพูดอะไรอย่าง
เพิ่มเวลา